เรื่องนี้คุณอาจจะลืมไปแล้วแต่ตำรวจเขาไม่ลืมนะคะ
เสียรับเหมาคนหนึ่งเมื่อสิบสี่ปีก่อน
เคยพาเด็กอายุสิบสามเนี่ยไปเที่ยวเล่นจนพ่อแม่เขาไปแจ้งความพรากผู้เยาว์อะค่ะ
เพราะว่าลูกสาวเขาไม่กลับบ้านสักที
สุดท้ายพอรู้ตัวว่าถูกออกหมายจับก็พาลูกเขาไปส่งคืน

โตมาไปทำงงทำงานจนกลายเป็นเสียรับเหมา
คดีจะหมดอายุความพฤศจิกายนนี้อยู่แล้วค่ะ
กองปราบเขาก็ไปรวบตัวมาได้เพราะว่านี่คือคดีอาญานะคะ
นี่คือนายอนุชาบัวผันวัยสามสิบสี่ปีหรือว่านายโตค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดนตำรวจจับตัวได้ที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าย่านพระรามสองเนี่ยแหละค่ะ
เล่าเรื่องให้ฟังก่อนว่าไอ้เรื่องราวการพรากผู้เยาว์ของเขา

ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายโตคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มก่อสร้างอยู่พระนครศรีอยุธยา
ได้ไปรู้จักกับเด็กหญิงคนหนึ่งตอนนั้นอายุสิบสามปีนิด
วางแผนหลอกล่อให้เพื่อนของน้องเนี่ยชวนน้องออกมาเที่ยวห้าง
นายโตก็ไปดักรอที่ห้างค่ะก็พาน้องไปซื้อเสื้อผ้ากินข้าวดูหนัง
อารมณ์เหมือนพาไปเดทแล้วก็บอกเพื่อนของน้องบอกว่า
กลับไปก่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพาน้องไปส่งบ้านเอง
เพื่อนก็กลับไปก็เด็กก็ว่าง่าย
แต่ตอนนั้นถ้าสิบสี่ปีถอยหลังไปนายโตอายุยี่สิบปีนะ
นายโตไม่ได้พาน้องคนนี้กลับบ้าน พาไปเที่ยวต่อค่ะ

พ่อแม่น้องติดต่อน้องไม่ได้แล้วน้องไม่กลับบ้านสักที
ไม่รู้จะทำยังไงไปถามถ่ายก็เลยรู้ว่าอ๋อ
มีผู้ชายพาไปไปถามเพื่อนไง
ผ่านไปจนหลายวันนะคุณย้ำหลายวันนะ
นายโตถึงเพิ่งรู้ว่าเอ้าโดนออกหมายจับข้อหาพรากผู้เยาว์
เลยพาน้องคนนี้กลับมาคืนบ้าน
กลับไปส่งพ่อแม่เขาแล้วตัวเองก็หลบหนีไป

หมายจับนี้จะหมดอายุความพฤศจิกายนที่จะถึงนี้อยู่แล้วค่ะ
ตำรวจกองปราบเขาก็ต้องคอยเคลียร์คดีใช่ไหมคุณโรสลิน

ก็เลยไปตามหาคนที่ตกหล่นตกรอบอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะอยู่ไหนกันยังไงก็ไปจับตัวในโตได้
นายโตจากช่างก่อสร้างที่อายุทยาเข้ามาอยู่กรุงเทพ
ปัจจุบันเป็นเสียรับเหมาก่อสร้างฐานะดีมีเงินเป็นสิบล้านมีชื่อเสียงด้วย
แต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิมคือชอบพูดคุยพาเด็กสาวไปเที่ยวห้องเที่ยวห้างเหมือนเดิม
ตำรวจก็รวบตัวได้เรียบร้อยนายโตยอมรับบอกว่าก่อเหตุจริง
เพราะว่าชอบน้องเมื่อคนสิบสี่ปีที่แล้วชอบเขาแบบชู้สาวเลยอยากพาเขาไปเดทไปเที่ยว
แต่พอรู้ว่าตัวเองถูกหมายจับก็รีบพาเด็กไปส่งคืนแล้ว
ก็คิดว่าเรื่องมันคงจบแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยเกิดเรื่องนี้ขึ้น
จนกระทั่งมาโดนตำรวจจับนี่แหละถึงเพิ่งรู้ว่า

มันถอนแจ้งความไม่ได้